ไปดูเรื่องราวของความรักกันต่อเพราะว่า
ควันหลงของวันวาเลนไทยยังมี

ใครที่เป็นคนโสดตอนนี้อาจจะอุดหูไว้ก่อนก็ได้
เพราะว่าที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับ

อ่านข่าวไม่รู้เรื่องแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
นี่ครับเขาบอกว่ามีวาเลนไทยหลายรูปแบบเลยนะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสหมู่
ที่บอกว่าหลายรูปแบบคือเขามีกิจกรรม
สำหรับที่นี่พอมาจดทะเบียนกันปั๊บ

เป็นคู่ภรรยาสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
คุณยังได้ลุ้นเป็นเศรษฐีถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ยังไงยังไงไปดูครับ ไปดูเลยค่ะไม่ปิดตาปิดหูแล้วค่ะ
ที่นี่ครับอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
โคราชนี่แหละครับเขาจัดงานจดทะเบียนสมรส
รับวันวาเลนไทยขึ้นแล้วก็ใช้ชื่อนะ
ชื่อว่ารักที่สุดณศรีดา
โอ้โหดูท่านนี้ครับดูมุ่งมั่นในการจดทะเบียนมากเลยนะครับ
นี่มันต้องแบบมาจดจ่อตั้งใจวันสำคัญของเรา
ใช่แล้วครับเขาทำแบบนี้นะเพื่อส่งเสริม
และให้ประชาชนนั้นเห็นคุณค่าของการจดทะเบียนสมรส
แน่นอนล่ะคนเราจะรักกันนะครับจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว
ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และอย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมถ้ามาจดทะเบียนที่นี่
จะได้รับสิ่งนี้ไปครับลอตเตอรี่
ดิฉันโอ้ตายแล้วไปก็ไม่ได้ไม่รู้จะไปทำอะไร
คุณยังไม่ได้จดทะเบียนคุณยังไม่มีคู่

แต่ที่นี่ถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วแล้วก็มอบให้เลยครับ
สำหรับลอตเตอรี่ถูกต้องตามกฎหมายนะแบบนี้
ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลก็ไปขึ้นเงินแล้วมีโอกาสเป็นเศรษฐี
หรือว่าจะได้รางวัลอะไรก็ว่ากันเอาไป
เพราะว่าที่นี่เขาแจกกันให้กับทุกคู่เลยครับ
โดยในอำเภอศรีดานะครับก็คือนายสานิทศรีทวี
บอกเหตุผลที่เลือกลอตเตอรี่มาแจกเนี่ยนะมันมีที่มาที่ไป
ท่านนี้เขาบอกนะครับว่าการมอบให้กับคู่รักนี้
เนื่องจากว่ามีประชาชนในอำเภอศรีดาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

โห สองใบเหนาะ
เลยเป็นที่มาแบบนี้ว่าคู่รักที่มาจดทะเบียนที่นี่
ก็ควรที่จะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีเหมือนกัน ไหน

เดี๋ยวรอดูว่าคู่รักที่จดทะเบียนที่นี่
จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรือไม่
ถือว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดเลยนะ

ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร
ขอแค่เป็นที่หนึ่งในใจก็พอแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นคุณสามีหรือคุณภรรยา

เออเดี๋ยววันคนเดียวในใจเท่านั้นเอง

ถือว่าเป็นคู่ครอง